สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามพบกับพิชชี่วรันทรสมกิจรุ่งโรจน์นะคะ
หลังจากเกมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบเจ็ด นัดแรกจบลงค่ะ
ก็มีการวิภาควิจารณ์การทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน
ทำให้แฟนบอลหลายคนก็เกรงว่าการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน
ทำให้การแข่งขันขาดสีสันค่ะ
ก็รายงานผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในหัวข้อ
ศึกโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบเจ็ด ในมุมมองของแฟนบอล

ก็มีกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม คน
เป็นในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
เพศชาย หกร้อยสี่สิบเก้า คน หรือว่าร้อยละ ห้าสิบแปด
และเพศหญิง สี่ร้อยหกสิบสี่ คน หรือว่าร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเก้าหก ค่ะ
ซึ่งปัญหาที่วิตกแล้วก็จะทำให้การแข่งขันขาดสีสันอันดับที่หนึ่ง
ก็คือปัญหาผู้ตัดสินนะคะคิดเป็นร้อยละสามสิบเอ็ด
รองลงมาอันดับที่สองก็คือกองเชียร์ไม่เคารพกฎระเบียบ
แล้วก็ทะเลาวิวาสร้อยละยี่สิบ
และอันดับที่สามการพนันร้อยละ สิบห้า
ซึ่งในเกมไทยลีกนัดแรกนะคะก็มีปัญหาเรื่องการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน
ในเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสมอกับชลบุรี เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อ
ที่ปฏิเสธการให้ประตูของชนบุรี
มีปัญหาในการแจกใบแดงค่ะ